ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นหน่อยนะคะ
คุณตาเนี่ยพาหลานไปงมหาหอยที่ลำน้ำพอง
แล้วทีนี้หลานสาววัยสิบห้าปี
มองลงไปอ้าวน้องลงเล่นน้ำอยู่

หลานสาววัยสิบห้าปีรีบลงไปช่วยเลย
แต่สุดท้ายค่ะช่วยน้องไม่ได้
ตัวหลานสาววัยสิบห้าปีเนี่ยนะคะจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใต้สะพานข้ามลำน้ำพอง

ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ

ไปพบศพนางสาวแป้งพรนิคมอายุ สิบห้า ปี

แล้วก็มีคุณตาของผู้ตายเนี่ย
คือคุณตาวิชัยคำพระแยอายุหกสิบแปดปี

ก็คือวัยสิบสามปีวัยเก้าปีอีกสองคนนั่งอยู่ใกล้

คุณตาก็เล่าบอกว่าตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยนะ
พาหลานสี่คนมาลงน้ำ

ตอนนั้นตาก็งมหอยตามตลิ่ง
ห่างออกไปสักประมาณห้าสิบเมตร
หลานสี่คนก็เล่นน้ำกันอยู่ตรงต่อหม้อใต้สะพาน

ทีนี้ หลานวัยสิบสามปีเนี่ยนะคะวิ่งไปเรียกตา
บอกว่าตาตาพี่แป้งจมน้ำหายไป
ทีนี้ตาก็เลยวิ่งกลับมาบริเวณใต้สะพานตรงต่อหม้อ
แล้วก็เรียกชาวบ้านที่เขาหาปลาอยู่บริเวณนั้น
ให้มาช่วยงมหาน้องแป้งเวลา
น้ำข้างต่อหม้อกลางสะพานนะคะ ตรงนั้นเนี่ยน้ำมันลึกประมาณ สาม เมตรนะคุณผู้ชม
ก็นำศพน้องแป้งขึ้นมาบนตลิ่ง
ช่วยปั๊มหัวใจช่วยผายปอด

ทีนี้ก็เลยสอบถามหลานคนรองวัยสิบสามปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
น้องคนเล็กที่อายุเก้าปีเล่นน้ำอยู่
แล้วก็ลื่นถลายไปตามกระแสน้ำ
น้องแป้งหลานสาววัยสิบห้าปีเนี่ยเห็นว่าน้องคนเล็กเนี่ยจะจมน้ำ
ก็เลยลงไปช่วยน้องมาช่วยน้องมาได้
แต่ว่าตัวน้องแป้งวัยสิบห้าปีถูกกระแสน้ำพัด
ตกร่องน้ำแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตา
น้องวัยสิบสามและวัยเก้าขวบอีกสองคนที่อยู่ริมตลิ่งนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนต่อไปนะคะ